วันนี้มีความเคลื่อนไหวที่พักพลังประชารัฐนะครับ

แกนนำประชาชนอยากเลือกตั้ง
ได้ออกมาเคลื่อนไหวหน้าที่ทำการพัก
ขณะที่นายอภิษฎเวชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ มั่นใจว่า
ไม่มั่นใจนะครับว่าทั้งพักพลังประชารัฐและพักเพื่อไทย
จะสามารถนำความสงบกลับมาสู่ประเทศได้จริงหรือไม่

พรรคพลังประชารัฐเรียกประชุมแกนนำติดตามสถานการณ์
รวมถึงกำหนดทิศทางการขับเคลื่อนนโยบายของพรรคที่เคยหาเสียงไว้
โดยวันนี้พักยังได้เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยภายในพัก
มีเจ้าหน้าที่คอยตรวจสอบบุคคลเข้าออกบริเวณหน้าลิฟต์
และเพิ่มการติดตั้งเครื่องสแกนนิ้วที่ประตูทางเข้า

ถือเป็นมาตรการล่าสุดป้องกันบุคคลภายนอกลักลอบเข้ามาภายในพัก
ซึ่งการดำเนินการนี้เกิดขึ้นหลังจากที่แก่นนำประชาชนอยากเลือกตั้ง
ออกมาเคลื่อนไหวบริเวณหน้าที่ทำการพรรคเมื่อสัปดาห์ก่อน
นายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคระบุว่า
วันที่ สาม เมษายนนี้จะเชิญว่าที่สสเขตทั้ง เก้าสิบเจ็ด คน
และว่าที่สสบัญชีรายชื่อ สิบเก้า คนรวม หนึ่งร้อยสิบหก คน
ซักซ้อมทำความเข้าใจเกี่ยวกับทิศทางและแนวทางการทำงานของพัก
ในช่วงระหว่างที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง
ยังไม่ประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ
ขณะที่ฝากฝั่งพักชาติพัฒนานายสุวัสดิ์ลิปตพันลบ
ประธานที่ปรึกษาพรรคชาติพัฒนา
เรียกกรรมการบริหารพรรคมาหารืออย่างไม่เป็นทางการ
ที่บ้านพักย่านราชวิถีเพื่อประเมินข้อผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้น
พร้อมระบุว่าพอใจกับภาพรวมแต่ยอมรับว่า
ต่ำกว่าเป้าที่ตั้งไว้นับเป็นการเลือกตั้ง
วิเคราะห์ยากเนื่องจากกติกาทุกอย่างมีความใหม่ทั้งหมด
รัฐบาลกับนายสุเทพเทือกสุบัน

ระหว่างที่นายสุเทพไปทานอาหารเท่านั้น
ก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรที่เป็นกิจจลักษณะนะ

เพราะว่าเรื่องเสถียรภาพของรัฐบาล
การจัดรัฐบาลยิ่งถ้าเกิดว่าเสียงเนี่ยใกล้เคียงกันมาก
สมมุติถ้าเอา สองร้อยห้าสิบ เป็นตัวตั้งนะฮะ
แล้วถ้าเกิดเราจัดรัฐบาลรัฐบาลสองร้อยห้าสิบกว่า
ฝ่ายค้านสองร้อยสี่สิบกว่าอย่างเนี้ย
มาจิ้นหรือตัวเลขที่ใกล้เคียงกันเนี่ย
ผมว่า มีนัยยะสำคัญต่อต่อความเชื่อมั่น
ในเสถียรภาพของรัฐบาลใหม่มากๆนะฮะ

หัวหน้าพักอนาคตใหม่พร้อมว่าที่สสจันทบุรี
ขึ้นรถแห่รอบตลาดทับใส่อำเภอโป่งน้ำร้อน
ขอบคุณประชาชนที่ออกมาเลือกผู้สมัครของพรรคอนาคตใหม่
เข้ามาเป็นสสยกจังหวัดทั้งสามเขตเลือกตั้ง
หัวหน้าพักอนาคตใหม่ยังยืนยันกับประชาชน
ได้ทำตามสัญญาที่เคยหาเสียงไว้แล้ว
คือการร่วมมือกับ หก พักการเมือง

ที่จะหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคอสช.

จะทัดทานเสียงของสมาชิกวุฒิสภาได้หรือไม่
หากเอาสมาชิกวุฒิสภามาเลือกนายก
พรรคอนาคตใหม่พร้อมจะเป็นฝ่ายค้านที่มีคุณภาพ
วันที่ เก้า หลังจากพระราชพิธีสำคัญ กกตจะประกาศผลการเลือกตั้งครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องบอกว่าไม่มีประเทศไหนนะครับ ใช้เวลานับคะแนน
นานขนาดนี้นอกจากประเทศไทย นะครับ ก็ต้องบอกพ่อแม่ทุกท่านว่าเดี๋ยวนี้มีบัตรเขย่ง มีบัตรเขย่ง ไม่มีนะครับบัตรเขย่งมีอยู่บัตรเดียวครับเดี๋ยวนี้มีอยู่สองบัตร ไม่บัตรซบก็บัตรสี

ย้ำเหตุผลที่ให้ว่าที่สสของพรรค

เพื่อเป็นการเคารพหกล้านสองแสนเสียง
ที่ประชาชนมีให้กับพักอนาคตใหม่
และเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องยึดถือเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญ
หลังจากนี้หากพบว่ามีใครพยายามจะสร้างงูเห่าให้กับพรรคอนาคตใหม่
ก็จะบันทึกเรื่องราวไว้เป็นหลักฐานเอาผิดให้ถึงที่สุด
ขณะเดียวกันนายอภิษฎเวชาชีวะอดีตหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ลงพื้นที่ต่างจังหวัดครั้งแรกหลังลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพัก
พร้อมกล่าวกับประชาชนว่ายังไม่สามารถคาดการณ์
ถึงผลการจัดตั้งรัฐบาลได้จนกว่าจะมีการรับรองสสอย่างเป็นทางการ
เนื่องจากหลายพื้นที่ต้องมีการจัดการเลือกตั้งใหม่
พร้อมระบุขณะนี้ทั้งสองฝ่ายช่วงชิงการนำพาประเทศ
จนมีหลายอย่างที่น่าเป็นห่วงว่าจะนำพาประเทศไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง
ความสงบเรียบร้อยได้จริงหรือไม่
ด้านนายวิถีสุพิทักษ์รองประธานสถาบันอุตสาหกรรมเพื่อการเกษตร
สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยขอความชัดเจนในการจัดตั้งรัฐบาล
ไม่ว่าจะเป็นพักที่มาจากคั่วไหน
ขอให้บริหารประเทศไปก่อนสักระยะหนึ่ง
จะเป็น หนึ่ง ปีหรือ สอง ปี ให้เป็นเรื่องในรัฐสภา

เพื่อให้นักลงทุนและนักท่องเที่ยวเกิดความเชื่อมั่น
โดยเฉพาะในฤดูการท่องเที่ยวของประเทศ
และมั่นใจว่าหลังวันที่เก้าพฤษภาคม

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน